ใครคือคาบาเร่ตัวจริงที่คุณคิดว่าใช่
มันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกแล้วแม่
ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขาเขียนข้างรถ

ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลนาจอมเทียนพัทยา
ใต้จังหวัดชนบุรีครับผม

ยอดมากเพราะว่าติดอยู่กับหาดจอมเทียนนะที่ผ่านมาหาดจอมเทียนเนี่ยได้มีการปรับโฉมใหม่

อารมณ์เหมือนเดิมแน่แต่โอ้โหน่าเที่ยวมาก น่าเที่ยวมากยิ่งขึ้น

แต่นี่คือไมอามี่เมืองไทย
ใช่แล้วนะไม่มีเตียงผ้าใบแล้วตอนนี้แต่มีการปูผ้านอนอาบแดดกันแทน

มีสตรีทฟู้ดให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อได้กินมากมาย
ตอนเย็นนี่หาดจอมเทียนเป็นหนึ่งสถานที่ที่ได้ชมพระอาทิตย์ตก
สวยคือตกลงไปในน้ำเลยห้ามพลาด

อยู่ถัดจากพัทยาใต้มาแค่สี่กิโลเท่านั้นเอง
รับรองนะไม่มี คำว่าผิดหวังแน่นอน

วันนี้แน่นอนครับคนที่จะมาสนุกกับเรานะหาดจอมเทียนแห่งนี้

นั่นก็คือดารามหาสนุกซึ่งมี
พี่ไนกี้ พี่กระติบและดีเจ
ชาวชาว โอ้โห วันนี้ส

ไม่ได้มานาจอมเทียนนานหรือยัง

มาแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงรู้สึกไงบ้างตอนนี้

รู้สึกว่าทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบเรียบร้อยมาก

สะอาดขึ้นด้วย ทุกอย่างสะอาดขึ้นมีระเบียบมากเลย กระติ๊บนะลูก สะอาดขึ้นครับ ใช่ โอ้โห
เห็นร้านอาหารคึกคักแบบนี้แล้ว
มันชื่นใจเศรษฐกิจกลับมาฟื้นฟู ครับ ของพี่
โอ้พัทยานะเคยไปแต่พัดออกจากใจไม่
เคยทำนะ นะครับผม สองใจไม่เคยมี
สอง กันไป มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วไอ้ตลก Google กู สองสามทีเออ มาอีกแล้วครับ ใจเย็นดิเฮ้ย เน็ตมันเน็ตมันวิ่งไง เน็ตมันวิ่งก็ search หาซะหน่อยปกติผมเนี่ยเคยมาเป็นพิธีกรพัทยาเขาดาว อ๋อเหรอ

อะไรนะครับ ผมก็จ้างคนอื่นครับพี่โน่ฮะพี่จะถามพี่อายทำไมครับเออนี่คือ ทำไมก็ถึงเลิกจ้างได้

อันนี้น่าอายกว่าอีกไม่เห็นจะมีอะไรเลย

พัทยามันมีเรื่องเด่นๆเยอะแยะมากมาย
ให้คุณได้ถ่ายจะเป็น อย่างไรนั้น แน่นอน

มหาสนุกต่อไป มาถึงช่วงคนสัตว์สิ่งของมหาสนุกครับผม
เรื่องของคนมหาสนุกของเรานี้บุคคลคนนี้
เขาเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นอารมณ์ดีครับ
ใครมาซื้อต้องติดใจในคารมและวิธีการขายของของเขาอย่างแน่นอน
มาพบกับคุณชนะพลภูนายมครับ
เอาล่ะบุคคลท่านนี้นอกจากเขาจะขายลูกชิ้นแล้วเขายังมีอาชีพหลักอยู่อีกหนึ่ง
อาชีพเป็นความสามารถพิเศษของเขา
อยากจะถามว่าคืออะไร
ระหว่างหนึ่งพ่อค้าลูกชิ้น สายบีบอย
ถึงผมจะน้ำหนักเยอะนะครับ แต่ผมก็เต้นผิวนะครับผม
ม
หรือสอง พ่อค้าลูกชิ้นเสียงเพราะ
ตั้งแต่เกิดมาแม่ก็บอกเสี่ยงผมพ่อเหมือนไหวพดเป็ดปุด
จดมุกไปเล่นหน่อยนะครับ นี่นี่นี่นี่ยี่สิบปีแล้วมุกนี้เล่นกันมา และ ข้อสามครับ พ่อค่ะลูกชิ้นเอวหวาน

สู้ผมไม่ได้นะครับผม เอาล่ะสามข้อนี้
ชิ้นที่มีความสามารถพิเศษอะไรเพิ่มเติมครับวิเคราะห์ได้เลยครับ ครับผม

น่าจะน่าจะนะฮะมีการร้องไป
ด้วยขายไปด้วย เพื่อเรียกลูกค้าเวลา

เขาจะรู้แล้วว่ามาแล้วลูกชิ้นเจ้าเดิมเจ้าเก่าที่เราเคยชอบ
และที่สำคัญคือน่าเป็นเพลงแหล่เพลงเหมือนอาวัยพฤษด้วย

น้ำบีบนวดแผนโบราณ

พี่พี่เห็นต่างกับพี่เชามากเลยอะ
ติ๊บรู้สึกว่าแค่ท่ายืนคุณยังดูไม่ออกอีกเหรอ?

มันไม่พิเศษพอที่จะเอามาออกรายการได้หรอก
แล้วติ๊บว่าจริงๆเขาสามารถเต้นแบบควงหัวลงมาอย่างนี้ได้เลย
ไนกี้ ผมเนี่ยคิดไว้สองข้อครับ

ดูท่าทางเขาพริ้วมากเลยอะ

คิดว่าสามความสามารถของเขาคืออะไร

คราวนี้ดารามหาสนุกของเราต้อง

เอาละมีบีบอยอยู่สองคน

บีบอยไม่ได้ครับพี่โน่บีบอยลูกชิ้นกระจายเต็มร้านหมดแล้วฮะ

คุณครับ คุณเป็นพ่อค้าลูกชิ้นสายไหนครับ

พี่ไนกี้และพี่กระติ๊บคนละหนึ่งคะแนน
เดี๋ยวจะไม่เห็น ว่าพี่เขาว่าเก่งขนาดไหน

อ้าวไปโชว์เลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ

เห็นไหมล่ะ

โอ้โห

เอา

เอาเช่
กลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกนะครับ
แน่นอนพัทยานะครับเมื่อพูดถึง

คือแหล่งท่องเที่ยวลำดับต้นของประเทศไทย
คนต่างชาตินี่ถ้าพูดถึงมาเมืองไทยแล้ว

ส่วนใหญ่มาต่อพัทยากันทั้งนั้น
แต่สิ่งหนึ่งที่โด่งดังมานานมากแล้ว

เป็นใครมาเที่ยวพัทยาต้องไปดู
นั่นก็คือการแสดงคาบาเร่นั่นเอง
ด้วยเทคนิคทางด้านแสงสีเสียง
หรือแม้กระทั่งเครื่องแต่งกายเนี่ยที่เขา สวยงาม
ใช่ถูกต้อง บางคนมาพัทยาทุกครั้ง

และแน่นอนนะครับวันนี้เรามาตามหาคาบาเร่ตัวจริง

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้ง
จะต้องจับผิดปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข
ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
ครับมาพบกับปริศนาทั้งสามคนเลยครับ
เริ่มจากหมายเลขหนึ่งครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ชื่ออานนท์เลซัมครับ
ชื่อเบิร์ดครับ ชื่อเล่นชื่อ

หมายเลขสองครับ สวัสดีค่ะดีดี้ค่ะ

หมายเลขสามครับ สวัสดีค่ะ

น้องแบมมรกต

และนี่คือปริศนาของเราทั้งสามท่าน
เบิร์ตดีดี้และแบมครับผม
ผมจะมีเวลาให้สามนาที
ในการสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการเป็น
คาบาเร่ตัวจริงของพวกเธอ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ

ประมาณ สิบห้า ปีแล้วครับ สิบห้า ปีแล้วนะครับผม

นะครับ เบอร์สามครับกี่ปีแล้วฮะ อ่า สิบเจ็ดปีค่ะ

เวลาโชว์วันหนึ่งมีกี่รอบคะเบอร์สาม

เอ่อ ห้าโมงห้าโมงครับกับสองทุ่ม เร็วฮะ

หมายเลขสองครับ หมายเลขสองคน หมายเลขสองครับหมายเลขสอง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะเชื่อใครดีอะ

เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ทีมงานคุณทำกันขนาดนี้เลย

ค่ะ เอาสิ

เวลาเล่นโชว์คาบาเร่เนี่ยต้องมีเวลาซ้อมไหมครับ?

อันนี้อาจจะอาจจะเป็นตัวจริงได้เสียนะ
เสียงเหินหมายเลขสามครับมีพร้อมไหมฮะ

โมกา

หมายเลขหนึ่งครับของดีพัทยาคืออะไรครับ

เอาเซ่ เอา เซ่ ไหน ไหน
อยากลองไหมคะ หมายหมายเลขสองคะ

หลักของคุณในการโชว์คือเพลงอะไรคะ?

ชุดคาบาเร่ที่แพงที่สุดราคาเท่าไหร่ครับ

คุณมีวิธีไหนในการดูแลรูปร่างของคุณครับ

หมายเลขสองครับ
คุณหลวยสุยลี่ที่สุดในคาบาเล่คือใครคะ?

แล้วคุณหลวยสวยลี่ที่หลุดสุดในคาบาเล่คือใครคะ

เอาแล้ว

แต่เดี๋ยวก่อนถามเสร็จแล้วไม่พอ

ให้สาธิตให้ลิปซิงค์ให้ดูกันไปเลย

หมายเลขสอง

หมายเลขสาม
ว้าว

สามหมายเลขพร้อมกัน

ใครคือคาบาเร่ตัวจริง
ผมรู้เลยว่าเขาน่าจะเต้นงานโรงเรียนเป็นหลัก
ส่วนใหญ่ก็จะไปเต้น ไปเต้น ใช่ครับ งานโรงเรียน

ตักตึกตักมันมันมันดูเคอะเขินเขินไปหน่อย
ครับส่วนเบอร์สามเนี่ยเอาเบอร์สามก็แล้วกัน
เบอร์สามเนี่ยผมมองดูเลยว่าใช่
พี่ใช่แน่ๆพี่โกหกผมไม่ได้หรอก
พี่ต้องเป็นนั่นแหละนักแสดงนำคาบาเล่แน่นอน

อกค่ะ อ๋อ
ผมมองดูจากสไตล์การเต้นแล้วเมื่อกี้ลิปซิง

มากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเขาคืออาชีพเลย
อาชีพเขาคือเป็นนางโชว์นักแสดงคาบาเร่
ส่วนหมายเลขสอง คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร
หมายเลขสองนี่จับยากมากพี่โน่ฮะ
เพราะว่าเขาจะเหมือนกับเป็นนักแสดงคาบาเล่ที่ถ้าสมมุติจะหลอกเรา
คือหลอกเราเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หลอกเนียนมาก
คุณอย่าลืมเขาอาจจะเป็นนักแสดงฝ่ายชายก็ได้
แต่ถูกไหมคาบาเร่มีทั้งหญิงทั้งชายทั้งอะไรหมด
เขาอาจจะเป็นผู้ชายที่วันนี้ต้องมาสวมชุดผู้หญิงเท่านั้นเอง

เรียกว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยเขาต้องเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษโรงเรียนนานาชาติ

ส่วนเบอร์สามเนี่ยเป็นคุณครูสอนด้านบุคลิกภาพ อ๋อไม่เกี่ยวครับ
คาบาเล่เลย ที่เกี่ยวก็คือหลอกในหลอกในหลอกในหลอกอีกทีคือเบอร์สอง นี่นี่
๑๒๓ใครคือคาบาริย์ตัวจริง

เชายังไม่ทิ้งสักคนนะครับ
ให้ทั้ง สาม คนเป็นคาบาเร่ตัวจริงหมด ส่วนกระติบครับยังยืนยันว่าน่าจะเป็นเบอร์สอง ครับ
ส่วนไนกี้มาสามเต็มๆครับเชื่อมั่นมาก ไม่รู้
ไม่ใช่หรือเปล่า
ช่วงนี้ผมจะให้พักสักครู่หนึ่งก่อน
ช่วงหน้าสามคนเขามีความสามารถพิเศษมาให้ชมกัน

มหาสนุกทั้งสามหมายเลขจะออกมาโชว์ความสามารถพิเศษ
ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์ เพื่อตัดสินใจทายว่าใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง ในรอบนี้ถ้าตอบถูกเรามี
คะแนนให้สองคะแนน กลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกกันต่อเลยนะครับ

บรรดาปริศนามหาสนุกของเราแล้ว

มาพบกับโชว์ที่หนึ่งของเรา

เหมือนเหมือนมากเลยพี่โน่ เหมือนเหมือนเหมือน

คนกระจัดกระจายไปคนละทางหมดเลย

นะครับอาจจะเชื่อหรือไม่ไม่รู้
แต่มาพบกับโชว์ที่สามต่อเลยดีกว่า

สวัสดี สวัสดี

อากาศพัฒน์เดียว
ยังยืนยันคำเดิมนะครับผมว่า
หมายเลขสามคาบาเร่ตัวจริงเสียงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนเบอร์หนึ่งสวยมากครับน้องเบิร์ตฮะ
โอ้โหไม่ไม่น่าเชื่อว่าแต่งมาเป็นคนละคน
แล้วก็ออกมาเซอร์ไพรส์แล้วก็มีความสวย

มันแบบเปล่งประกายวิบวับวิบวับวิบวับเลย
ถ้าเบื่อคนใส่ทองหันมามองคนใส่ใจนะครับ

ส่วนหมายเลขสอง คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร เป็นไงครับ
คุณอย่ามาหลอกผมทั้งแก๊งเลยสามคน
หมายเลขสองในใจผมคิดว่ายังไม่น่าใช่
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ฟันทงเลยหนึ่งกับสามร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับ
ป้าติ๊มรู้สึกหนักใจนะเพราะติ๊มรู้สึกว่า รายการ เนี้ยรายการเนี้ย เดี๋ยวพี่ออก ให้สิ
คงไม่แบบโอ้ยคนนี้ดูใช่แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ อ๋อ
ถูกระดับพี่นีโน่อะหลอกในหลอกในหลอกคน
เนี่ยเขาเจ้าพ่อหลอกเก่ง จริง อ๋อจริงเหรอ
พี่นีโน่เนี่ยไม่สามารถเชื่ออะไรได้ตรงๆ
อะเดี๋ยวต้องมาดูคำตอบอีกทีว่าติ๊บจะตอบอะไรเดี๋ยวติ๊บขอคิดก่อน อ่าอ้าวมา ไนกี้ ต้อง

เคยแบบว่า เคยบอกว่าเขาเต้นงานโรงเรียนหรือเปล่า

คนนี้แหละต้องเป็นหนึ่งในแบบว่าแก๊งโชว์แบบว่า
คาบาเล่สุดยิ่งใหญ่ของประเทศไทยแน่นอน

ผมมองว่า พี่ไม่ได้ทำร้านไอ้นี่แล้ว
ไม่ได้ทำร้านพวกขายขายข้าวขายอะไรแล้ว
แต่พี่น่าจะเป็นแท่นขุดเจาะน้ำมัน
ใช่ พอเห็นท่าควงกันไหมพี่ ยังไง

คุณอาจจะวิเคราะห์ได้ใกล้เคียง เขาอาจจะไม่ใช่เจ้าของร้านยำ ครับ
อย่างที่คุณเจ้าเจ้าพูด แต่ตัวจริงเขาอาจจะเป็นเจ้าของ อะฮะ
ร้านขายข้าวหลามหนองมนที่ ดังที่สุดในชลบุรีก็ได้
โหสามกระบอกร้อย ใช่ อ่าโอเค

อะโอเคคราวนี้ล่ะครับ
ดารามหาสนุกของเราต้องวิเคราะห์แยกแยะให้ถูกต้องแล้ว

ว่าใครคือคาบาเร่ตัวจริงที่คุณคิดว่าใช่

เอาแล้วนี่
พี่เชากับพี่ไนกี้เลือกเหมือนกันเลย
คือหนึ่งกับสาม มีกระติบฉีกอยู่คนเดียว ค่ะ
คือหมายเลขสอง อะถ้าอย่างนั้นโอเค ใช่
มาดูกันครับว่าใครคือคาบาเร่ตัวจริง

มาสามคนเลยจับใหญ่ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป ไม่มีเลย
เอาละกระติ๊บมีที่ไปใหม่แล้ว
เอาฝากไว้ด้วยวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับ
อุตส่าห์เดินทางมาถึงพัทยา ขอบคุณมากครับ
ผมขอบคุณมากครับขอบคุณ มีโอกาสแวะเวียนไปเยี่ยมครับผม เฮ้
เชิญหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสามแนะนำตัวอีกครั้งครับ
นี่

ปีค่ะ เจ็ดปี แบม แล้วพี่ แบมล่ะคะ

ทุกปีมีแขกมาเยือนมีแขกมาเที่ยวเนี่ย
เป็น ล้านนะครับ นับนับไปเรื่อยๆเนี่ย เป็น ล้าน
เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
พัทยานะครับมีชื่อเสียงด้วย นะครับยังไงฝากไว้มีโอกาส ใช่ค่ะ
ถ้ามาพัทยานี่ต้องมาตรงนี้เลย นะครับ ค่ะ
ยังไงขอบคุณน้องสองคนมากนะ
และที่แน่ๆวันนี้นะครับใครผ่านเข้ารอบครับ
พี่เชาเชากับพี่ไนกี้ตอบถูกนะคะ
โอ้โห คุณโน่ฮะ อ่าลูกชิ้นดีบอยยังอยู่ไหมฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เขาด้านหลังนิดนึง ค่ะ ยังอยู่ ครับอยู่ ทำไมคะ
บีบอยครับผม
เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับไหนวันนี้มาพัทยามีน้องจาก
อัลคาซ่ามาแล้ว วันนี้เรามีโชว์จากอัลคาซ่า
แต่พื้นที่นี้ไม่สามารถรับโชว์ที่ยิ่งใหญ่ของเขาได้
นะครับก็เลยเป็นกรณีพิเศษ
วันนี้เรายกทีมไปถ่ายที่อัลคาซ่าเลย
เพราะเราจะได้ครบทั้งแสงสีเสียงและก็ชุด
รวมไปถึงความยิ่งใหญ่ของโชว์ด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ไปพบกับโชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ

โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ

โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
สวัสดีครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โชว์สี่ภาคจากอัลคาซ่าครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป

สวัสดีครับ
มาถึงรอบเป่ายิงชุบมหาสนุกแล้วนะครับ

ค้อนกรรไกรกระดาษชนะทุกอย่างเสมอทุกอย่าง

กับ ห้า แผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกเลือกเอาไว้
ถ้าชนะจะได้ป้ายละ หนึ่งหมื่น บาท

รับรางวัลแจ็คพอตมหาสนุก หนึ่งแสน
อ้าวมาเลือกกันเลยดีกว่านะครับ
ทั้งหมดนี้นะครับ คือห้าแผ่นป้ายที่ชาวชาวเลือกไว้ครับ ครับ ผม ครับผมพี่ โน่ ค่ะ และ

ก็คือ ห้า แผ่นป้ายที่พี่ไนกี้เลือกไว้ค่ะ

ผมจะเลือกแผ่นป้ายมาให้คุณถือเปิดแข่งกับไนกี้ไปเลย

อ้าวผมหยิบสุพรรณบุรีมาให้เขาก่อนเลยครับ
แล้วพี่ไนกี้อยากได้จังหวัดอะไรคะ?

เป่า ยิง ชุบ ไม่ เอาไปแล้วเอาไปแล้ว

ขอนแก่นไป แล้วพี่ไนกี้ ยอด เอา
เชียงใหม่ เชียงใหม่ครับผม เชียงใหม่

ชอบ ไม่ มา
เฮ้ยไม่ยอมอย่าไปยอมอย่าไป

ขยันส่งเหลือ เกิน อะไร ดีอะ เดี๋ยวภูเก็ตสุโข
กรุงเทพ กรุงเทพ
พแล้วกัน กรุงเทพ ร้อนด้วยไม่ให้ลุ้นอย่าง
เดียวครับผม เป่า ยิงชุบ มาดิ มาดิ ชนะทุกอย่างโอ้โห โอ้ยเอาแล้
จ้าพี่โน่ อะไรเชียร์ อะไรไม่เชียร์น้องมันเลยเหรอ

มาโอ้เก็ตมาอยุธยา เป่า ยิงชุบ
มาดิ มาดิ โอ้ยสุดยอด เฮ้ยแม่ติดอยู่ป้ายเดียว
ลืมคอ ลืมคอลืมไปเลยว่าคอเคสแต่ตอนนี้ ป้ายนี่ไง
สุดท้ายชนะเอาไปอีกหมื่นเป็นสี่
ขอให้น้องโชคดี ภูเก็ตเจอ นี่
สุโขทัยหน่อย เป่า ยิง ชุบ มา เสมอทุกอย่าง
ชนะทุกอย่าง ชนะได้
ชนะสูงกว่าเสมอ เฮ้ยหนูได้เหรอ ได้ไปหมื่น โอ้ย
มือนี่ดูดิ โอ้ยนี่เสมอแล้ว

เจอชนะอย่างนี้ไม่ค่อยเจอ เสมอ ไม่ ดวงแข็ง
โอ้โห เอาเอา แข็งจริง สุดยอดน้องยินดีด้วย สรุปนะคะวันนี้พี่ไนกี้
ได้รับรางวัลกลับไป สี่หมื่น บาท ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอามาดูแผ่นป้ายที่เหลือกันกรุงเทพ ค้อนครับ
แม่ฮ่องสอน ขอนครับสุโขทัย กิ้งกือ ไม่มี ผม
ขออยู่ที่บุรีรัมย์เลยนะครับ
มา กรรไกร สงขลา กรรไกรครับ เลย เลยกระดาษ
แพ้ทุกอย่างทำไมไม่เลือกให้น้องเขา
ร้ายสิพี่ และสุดท้ายครับ ฝั่งนี้นะคะ
พรรณบุรี กรรไกร ค้อน

ขอนแก่นแพ้ทุกอย่าง

วันนี้ผู้ผ่านเข้าสู่รอบแจ็คพอต

แล้วก็สนุกทุกครั้งเลยที่มารายการรถมหาสนุกนะครับ

ได้มาดูโชว์ยิ่งใหญ่มากโชว์คาบาเร่ที่แบบ
คือเราไม่ได้มีโอกาสจะได้ดูแบบนี้บ่อยครับ

เมื่อมาพัทยาต้องมาดูโชว์นี้
มันเป็นใช่ครับต้องมาดูให้ได้เป็นโชว์ระดับโลกระดับประเทศเลยผมรู้สึกว่า ต้องมาดูให้ได้
เออมันเป็นสิ่งที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้ได้ได้มาชมนะครับ

โอ้โหมันทั้งสวยงามตื่นตาอลังการ
แล้วก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับสนุกครับ ครับ
ฝากไว้ด้วยครับมาเที่ยวอย่าลืมอัลคาซ่าครับ
ใช่ครับสัปดาห์นี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับผม
พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะกับรถมหาสนุก
ทุกวันเสาร์หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี ครับ
มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เคียงข้างรถรถมหาสนุก ใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหา